แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่จะชี้โชคชะตาอนาคตครอบครัวของคุณโฉมจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าพร้อมที่จะฟังเฉลยไหมครับ

ที่ยกมือนี่คือหนึ่งล้านเหรอ ข้อเดียว

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องความรู้ทั่วไปปสามครับ

ที่พักอาศัยของพระสงฆ์ในวัด เรียกว่าอะไร
ตัวเลือกที่สองค่ะ กุฏิค่ะ
น้องน้ำฝนเลือกตอบตัวเลือกที่สองกุฏิ

รู้สึกยังไงลูกรู้สึกยังไง ตอนแรกยังกังวลอยู่ป่ะหรือว่าไง เหรอ จริงๆหนูจะให้ท่านอยู่ที่ไหนเนี่ย กังวลอยู่
อยู่ในกุฏิดีแล้วลูก คำตอบที่ถูกต้องนั่นคือกุฏินะครอบครัวของคุณโฉมจากจังหวัดกาญจนบุรีครับได้ทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นกันต่อเอาใจช่วยครอบครัวของคุณโฉมด้วยนะครับวันนี้เธอมาพร้อมกับความหวังที่อยากจะได้เงินไปปลดหนี้ใช้หนี้ทางบ้านจริงๆ
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองนี้จากเรื่องมะเขือเปราะครับ
ตอนที่คิดจะไปทำงานกรุงเทพก็ไม่อยากจะไปเราก็ต้องไปด้วยน้ำตาตอนนี้เป็นห่วงลูกพอได้ข่าวว่าเขาป่ายิ่งอยากจะเดินกลับบ้านเป็นห่วงกลัวหลง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ นำมะเขือเปราะและบวบบรรจุใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมอย่างละหกถุงภายในเวลาสามนาที
โฉมทำได้หรือไม่ได้ครับ

นี้นะครับจาก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะ

เงินล้าน
ครับ

น้ำตาแห่งความดีใจนะครับคุณผู้ชมครับ
เวลาที่เรากำหนดเอาไว้ว่าสามนาทีนะครับ
คุณโฉมแล้วก็พร้อมทั้งลูกสาวเด็กน้อย

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีครึ่งครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางหลังเนี่ย ถ้าถูกนะฮะ
ข้อต่อไปมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทเลยทันที
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่องจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ไปทำงานประมาณสี่เดือนครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พศที่เขียนอยู่บนประตูเมืองกาญจนบุรี

พศที่เขียนอยู่บนประตูเมืองกาญจนบุรีนี่นะครับคือ
พศสองสามเจ็ดสี่ครับ

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนว่าจะได้หรือไม่ได้ในวันนี้จากเรื่องสุดท้ายที่เหลือครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
ต้นปีแกก็หอบหอบจนหายใจไม่ออก

เขาบอกว่าท้องตับโตต้องไปหาทุกเดือน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ที่สองเลขห้าค่ะ ยายทวดเลือกตอบตัวเลือกที่สอง เลขห้าซึ่งเป็น

เลขที่ถูกต้องเลขตัวสุดท้ายน้ำฝนรู้
เพราะว่าเป็นเลขประจำตัวเกิดของเขา

สู้ค่ะ อ่ายังเห็นเขี้ยวยายอยู่แสดงว่ายายยังยิ้มออกอยู่
ถูกไปสองข้อรับเงินไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เอาไปรวบรวมไว้ใช้หนี้ค่ะ
โฉมมีอีกหลายครอบครัวที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับหนู
ต้องจากลูกจากบ้านมาทำงานไกล
เพื่อปากท้องของคนทางบ้าน
โฉมมีอะไรอยากจะให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตอยู่ตอนนี้เชิญเลยครับ
ให้เราคิดไว้ว่าคนพิการเขายังสู้
เรายังดีเราก็ต้องสู้
เรายังมีแรงต่อสู้เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด
คุณผู้ชมครับเงินแค่สองหมื่นที่กู้มาด้วยความจำเป็นจริง
กลายเป็นวิกฤตหนักที่ทำให้แม่ต้องจากลูกมาไกล
มาทำงานถึงปฐุมธานีนะครับ
ไม่ได้ดูแลเด็กน้อยวัยที่กำลังต้องการแม่อย่างที่สุด

เลขที่บัญชีของแม่ผู้แสนดีไว้ด้านล่างนี้
ให้กับทุกคนช่วยกันต่อลมหายใจเขาด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว
ของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงคุณส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนใน
ครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ผมชยามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ หนูช่วยมัดยางใช่ไหมลูก เสร็จแล้วใครจะวิ่งไปตีระฆังยายไหมคุณยายไหม ยายพอมัดปั๊บยาย ค่ะ
มีการบอกแม่ด้วยนะบางถุงยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งกิโล
ขาดอีกประมาณขีดเดียวโถแม่คุณซื่อสัตว์จริง